สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะสวัสดีค่ะ

คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจนะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจขออำนาจหมายสารนะคะไปฟ้องร้องดำเนินคดีกับคุณแพทย์ณปภาในข้อหาฟอกเงิน
และสมคบกันฟอกเงินนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งตัวของแพทย์นับประพาให้สัมภาษณ์ผ่านไทยรัฐออนไลน์เพียงสั้น
ว่าเธอไม่ทราบว่ามีหมายเรียกไม่รู้ข้อมูลจึงขอไม่ตอบอะไรในตอนนี้นะคะ
ในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาย้อนคดีความที่เกิดขึ้นกับดาราสาว
ก่อนที่เธอจะถูกหมายเรียกมีที่มาที่ไปอย่างไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอย่างนี้นะคะ
คดีนี้เนี่ยเริ่มต้นจากการกวาดล้างผู้ต้องหาค้ายาเสพติดรายใหญ่ชาวลาว
ที่ให้การซัดทอดว่ารถหรูลัมโบกินี่คันหนึ่ง
อยู่กับนายอัครกิจวรโรเจริญเดชหรือว่าเบนเรสซิ่ง
ซึ่งเป็นสามีของแพทย์นับประพานะคะ
และภายหลังถูกแจ้งข้อหาฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงิน
นำมาสู่การตรวจสอบแพทย์นับประพาในฐานะภรรยา
และพบเงินในบัญชีสูงผิดปกติค่ะ
มีนาคมดาราสาวเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เพื่อชี้แจงถึงที่มาของเงินในบัญชี
และถือเป็นครั้งแรกที่เธอปรากฏตัวให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ถึงคดีความที่เกิดขึ้นกับสามีค่ะ
แล้วแพทย์กับพี่เบ้นเนี่ยเพิ่งรู้จักกันได้ปีเดียว
เพิ่งคาดหวังอะไรในตัวว่าจะต้องรู้ทุกเรื่องของสามี
หรือสามีจะต้องรู้ทุกเรื่องของภรรยานะคะ
เราทำตามหน้าที่แล้ววันนี้แพทย์มาทำตามหน้าที่ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ทุกอย่างแล้ว
นี่ก็ถือว่าเป็นการพบปากกับสื่อมวลชนครั้งแรกในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ
มีนาคมค่ะแพทย์นับประพาเดินทางพบพนักงานสอบสวนกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เพื่อชี้แจงเงินค่าจ้างหนึ่งล้านบาทซึ่งอยู่ในบัญชีและส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบค่ะ
และล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาแพทย์เดินทางมาพร้อมกับทนายความ
พบเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปสทันที
เพื่อชี้แจงถึงที่มาของเงินจำนวนหนึ่งล้านเก้าแสนบาท
โดยแพทย์ยืนยันว่าได้คืนเงินสี่แสนบาทให้สามีและยินยอมให้อายัดเงินหนึ่งล้านห้าแสนบาทไปตรวจสอบนะคะ
แต่เพราะในทางกฎหมายถือว่าความผิดสำเร็จแล้วจึงนำมาสู่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดออกหมายเรียกให้แพทย์นับประพาเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหา
ฐานฟอกเงินและสมคบกันเพื่อการฟอกเงินแต่ไร้เงาแพทย์ณปภาจึงนำไปสู่การออกหมายเรียกครั้งที่สอง
โดยให้มาพบเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาในวันจันทร์หน้าเวลา เก้านาฬิกาและหากแพทณปภาไม่มาตามนัดก็จะถูกออกหมายจับต่อไปนะคะ
แต่ว่าแพทย์ไม่ได้อยู่ที่นั่น ทำให้ไม่ทราบเรื่องนะคะและทันทีที่ทราบว่าตำรวจออกหมายเรียกทนายก็ได้ติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อขอเลื่อนและจะเดินทางไปให้ปากคำในวันที่วันจันทร์นี้ที่จะ ถึงนี้นะคะเวลา เก้านาฬิกานะคะ อืมค่ะ อืมวันจันทร์ที่จะถึงนี้